ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานที่อุดรธานี
มีกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้แต่เหตุการณ์นี้มีคนในข่าวหลายคนหน่อย
เดี๋ยวทำเป็นแผนผังให้ดูแต่โครงเรื่องก็คือมีผู้ชายคนนึง
อายุหกสิบต้นต้นไปยิงผู้ชายอีกคนนึงอายุหกสิบเจ็ด
จนเขาเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็มีกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
ว่ามือยิงเนี่ยค่ะก็คือเดินก้มผ่านกล้องวงจรปิดมา
แล้วก็เอาปืนลูกซองสั้นไปยิงคือนั่งยองนะอยู่ที่กำแพงรั้ว
ยิงผ่านรั้วบ้านนะคะ ไปโดนผู้เสียชีวิตจนเขาเสียชีวิตเลย อืม
นี่นั่งยองอย่างนี้เลย นี่ค่ะคือตั้งใจไปยิงแบบนี้ครับ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าผู้เสียชีวิตไปทวงเงินหลานสาว
นี่ยิงแล้วไปแล้ว นี่แล้วมือยิงอะไม่พอใจที่ผู้เสียชีวิตไปทวงเงิน
เพราะมือยิงก็เป็นลุงเขยลักษณะแบบนี้ค่ะ
แล้วกล้องวงจรปิดบันทึกภาพชัดเลยนะนี่เดินก้มผ่านกล้องวงจรปิด
ไปนั่งยองเตรียมปืนมายิงผ่านรั้วคือแบบล็อกเป้ายิงเลยอะ
คงนึกว่าไอ้กล้องตัวนั้นมันจะจับไม่ได้ถ้าเราก้มผ่านไป แต่นี่ไงคะ
มันมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหม นี่ไงนายบุญเพ็งค่ะอายุหกสิบสองค่ะ
ภูมิอายุหกสิบเจ็ดจนเขาเสียชีวิตพอยิงเสร็จแล้วไปเลยนี่ค่ะ
อ่าก็คือขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หนีไปเลยนะคะ
แต่หลังยิงก็เดินวนอยู่สักแป๊บนึงแล้วขี่รถจักรยานยนต์หนี
ทับหนึ่งหมู่สิบเจ็ดบ้านนาคำหลวงอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
ตำรวจไปตรวจสภาพศพของนายประสานถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
กระสุนลูกปลายเจาะเข้าที่ปากที่หน้ากระสุนมันกระจายอะนะคะ
แปดรูกระสุนฝังในทั้งหมดเลยค่ะ
สินของมีค่าทุกอย่างยังอยู่ครบห่างไปประมาณสักห้าเมตร
เจอขวดเหล้าดองยาของผู้ตายแตกเกลื่อนถนนนะคะตรวจสอบด้านในกำแพงรั้วบ้าน
ซองปืนสีดำตกอยู่ตำรวจเก็บทั้งหมดเพื่อเป็นหลักฐาน
แล้วก็ขออนุญาตเจ้าของบ้านตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน
เพื่อนำไปเป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีซึ่งก็เลยได้ภาพอย่างที่ให้คุณผู้ชมดูไปเมื่อสักครู่นี้ล่ะค่ะ
มันชัดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นภรรยาของผู้ตายค่ะ
นางบัวเงินสุขาวงอายุห้าสิบแปดเขาเห็นเหตุการณ์นะคะ
เขาบอกว่าสามีโดนยิงเนี่ยนะก็เพราะว่าสามีไปตะโกนทวงเงินที่บ้านหลังนั้น
ทวงเงินหลานสาวค่ะชื่อว่านางสมยศขันดาอายุห้าสิบสี่
ซึ่งก็เป็นเจ้าของบ้านนี่แหละ ดังนั้นนะคะเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกว่า
มีคนในข่าวหลายคนเดี๋ยวทำเป็นแผนผังแบบนี้นะคะ ครับ
ตามคำบอกเล่าของนางบัวเงินซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ
นางบัวเงินเนี่ยเป็นภรรยาของนายประสาน บอกว่าตัวเองเนี่ยนะ
ตัวนางบัวเงินเนี่ยเป็นอาของนางสมยศหนึ่งปีที่ผ่านมานางสมยศไปยืมเงิน
กับนายประสานสองหมื่นบาท ยืมแล้วแต่ไม่ยอมใช้คืน ครับ อืม
เมื่อวานตัวสามีเมาก็เลยไปโวยวายทวงเงินกับนางสมยศที่หน้าบ้าน
แต่ถูกนายบุญเพ็งซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงเขยของนางสมยศ
ซุ่มยิงตรงรั้วหน้าบ้านเลยค่ะนี่ค่ะแผนผังความสัมพันธ์เป็นแบบนี้
นางบัวเงินบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยยอมรับว่าสามีเมา
คือสามีกินเหล้าจนเมา ตอนจะกลับบ้านเนี่ยก็เลยเดินไปทวงหนี้
แล้วก็ตะโกนด่านางสมยศหลานสาวอยู่ที่รั้วหน้าบ้าน แต่ไม่เห็นหลานสาวออกมาจากบ้าน
ตัวนางวงเงินบอกว่าก็พยายามห้ามสามีแล้วนะ
ไปสักพักค่ะเห็นนายบุญเพ็งเดินออกมา
นั่งหลบอยู่ที่รั้วกำแพงบ้านด้านใน ครับ
แล้วก็ใช้ปืนยิงสามีเธอหนึ่งนัดจนสามีเธอล้มลงไปกับพื้นแล้วก็เสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
ตัวนายบุญเพ็งพอยิงเขาเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากบ้าน
ใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ของนางบัวเงินด้วยนะคะ
ที่จอดอยู่บนถนนหน้าประตูรั้วบ้านจนรถล้ม
แล้วมือยิงหันไปมองหน้า แล้วด่าเธอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป นี่เป็นข้อมูลจากนางบัวเงิน
ภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะครับนางบัวเงินบอกเพิ่มเติมอีกค่ะว่า
นายบุญเพ็งมือยิงเนี่ยนะรู้จักกับเธอและสามีเป็นอย่างดี
เคยนั่งกินเหล้าด้วยกันเป็นประจำเธอเสียใจมากที่ห้ามสามีแล้วสามีไม่ฟัง
ยังไปทวงเงินแล้วเวลาเมาเนี่ยสามีก็ไปทวงเงินแล้วก็ลักษณะไปตะโกนด่าเขา
ภรรยาเองก็ยอมรับแต่ภรรยาเองก็บอกว่าโอ้โหแล้วถึงขั้นต้องมายิงกันตายเลยเหรอ ถือกันยืมเงินข่อยสองหมื่นยืมเงินข่อยแล้วยืมบ่ให้บัดนี้เขาก็เลยไล่ข่อยออกจากใบทะเบียนบ้านข่อยก็เลยย้ายไปอยู่บ้านเก่าบ้านเราไปลงบ้านเลขที่เขาจังซี่นะ ตั้งหอนว่า เกิดสิเกิดเรื่องนะเพราะว่ามันนั่นข่อยเว้ามากจุเรียอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยเว้ากับผัวข่อยน่ะ จักมือนึงเจ้าสิต้องในน้องนายข่อยว่าน่ะข่อยเว้าแล้วข่อยเว้าแล้วว่าผิดโอ้ย
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนที่โดนทวงเงินด้วยนะคะที่บอกว่าเป็น
หลานสาวของผู้เสียชีวิตนะคะนางสมยศขันดาอายุห้าสิบสี่ปี
นางสมยศบอกว่าตอนเกิดเหตุก็นอนอยู่ในบ้านกับหลานนั่นแหละ
แต่ว่าป่วยอยู่นอนอยู่ก็ได้ยินนะว่าผู้ตายมายืนตะโกนด่า
อยู่หน้าบ้านแล้วก็ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็ขู่ว่าจะเอาปืนมายิงให้ตาย

ก็ได้แค่แง้มประตูออกมาดู

สักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
จนตำรวจมาเคาะประตูบ้านเรียกให้เธอออกมา
ถึงรู้ว่าผู้ตายถูกยิงอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนยิง
วันนี้ค่ะตำรวจสภ.นาคาได้เชิญตัวนางบัวเงินภรรยาของผู้เสียชีวิต
และนางสมยศหลานสาวมาสอบปากคำเพิ่มนะคะ
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับ
นายพนมสินหรือบุญเพ็งม่านชนิด
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
วันนี้ศาลจังหวัดอุดรธานีออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ

นายพนมสินหรือนายบุญเพ็ง
จากการสอบสวนนางสมยศหลานสาวเนี่ยนะคะ
บอกว่าไม่เคยยืมเงิน
ไม่เคยเป็นหนี้ผู้ตายกับภรรยานะ

เพราะลูกสาวกับลูกชายและลูกเขยก็เดินทางไปทำงานต่างประเทศ

นายพนมสินหรือนายบุญเพ็งเนี่ยก็เป็นญาติ

มาหาสู่กันที่บ้านเป็นประจำ
ตอนเกิดเรื่องไม่รู้ไม่เห็นเหตุการณ์ได้ยินแค่เสียงปืน
ก่อนที่มือปืนจะมาเคาะประตูเรียก

จากนั้นก็เข้าไปนอนพักผ่อน
เพราะว่าตัวเองป่วยมีไข้
สุดท้ายแล้วเนี่ยเปิดประตูออกมาก็เพราะว่า
ตำรวจกับกำนันมาตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้าน
ถึงรู้ว่าผู้ตายถูกยิงตาย
คือตัวหลานสาวเนี่ยเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ

เธออยู่ในบ้านเธอนอนอยู่เพราะเธอป่วย บ่บ่ได้เป็นหนี้จักเที่ยลูกฉันอยู่เมียงนอกสี่คนเอาเรื่องลูกเขยเขาส่งให้ฉันเดือนละห้าพันห้าพันแต่ละคนเป็นเงินสองหมื่นฉันบ่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน เปิดประตูให้นายบุญเพ่งอะเห็นแม่อยู่ โอ้ได้

ตัวเองนี่แหละ ยิงออกไปนอกบ้านนะฮะ กล้มหลบกล้องวงจรปิดของบ้านตัวเองแต่หลักฐานก็มีจนได้นะครับทุกผู้ชมครับ นางบัวเงินภรรยาของผู้ตายยืนยันนะครับว่าหลานสาวยืมเงินสา ค่ะ
ไปเมื่อประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมาสองหมื่นบาทนะครับ แล้วก็ชี้ยืนยันรูปภาพใบหน้าของ
พนมสินหรือว่านายบุญเพ็ง ซึ่งเป็นคนเดียวกับที่ยิงสามีเพราะว่าอยู่ใน
เหตุการณ์นะครับ แล้วก็ยังได้ร้องห้ามปรามสามีที่มีอาการเมาเหล้าให้หยุด
ด่าทอนางสมยศ ที่เป็นหลานสาว ส่วนศพนะครับจะมอบให้ญาติสามีนำ
ศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีที่บ้านเกิดที่หนองคายนะครับเธอบอกว่าเธอเอง
ก็ไม่มีเงินค่าทำศพนะครับ แม้แต่บ้านเนี่ยตอนนี้ ยังไม่มีบ้าน

ว่าบ่ต้องเฮ็ดอิหยังดอก
ผัวไปทำ โอ้ยข่อยบ่มีหยังหัวหน้า
เราได้คุยกับน้องสาวของผู้ตายนะครับ
ชื่อว่านางขันทองอายุห้าสิบหกปีนะครับ
บอกว่าเมื่อสักหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
พี่ชายได้ขี่จักรยานยนต์มาหาที่บ้าน
ตอนนั้นก็มาเยี่ยมกันนะครับ

พี่ชายได้ขอเงินสองร้อยบาทบอกว่าเอาไปเติมน้ำมัน
ขากลับพี่ชายขี่จักรยานยนต์แวะเยี่ยมพี่สาว
คือนางคำหวานที่บ้านในตัวเมืองหนองคาย
โดยพี่ชายบอกว่าคิดถึงญาติพี่น้องอยากมาหาอยากมาเยี่ยม
อยากเห็นหน้ากัน แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามีปัญหาอะไรกับใครนะครับ
แต่ก็ลักษณะเหมือนกับมาเยี่ยมเหมือนเป็นลางบอกเหตุ
เยี่ยมพี่สาวเยี่ยมน้องสาวตะเวนเยี่ยมหมดเลยนะครับ
เมื่อคืนนี้ภรรยาของพี่ชายโทรมาบอกว่าพี่ชายโดนยิง
ได้ถามถึงสาเหตุก็ไม่ยอมบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร
ตอนนี้อยากให้ตำรวจจับมือปืนที่ยิงพี่ชายให้ได้โดยเร็ว
โดยวันนี้ไปติดต่อขอรับศพพี่ชายไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
จะไปตั้งศพที่บ้านเกิดที่หนองคายเนื่องจากภรรยาของพี่ชายบอกว่า
ไม่มีเงินจัดงานศพให้ ตอนนี้ในส่วนของน้องสาวผู้ตายเนี่ย
บอกว่าก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจภรรยาของพี่ชาย ที่ปัดความรับผิดชอบกันแบบนี้
คือเป็นสามีภรรยากันเนี่ยถึงขนาดสามีเสียชีวิต
คือถ้าไม่มีสตางค์จะจัดงานศพเนี่ยอันนี้ก็ยังพอเข้าใจ
แต่นี่แบบโยนให้ทางญาติของสามีเลยบอกว่าให้ไปจัดการให้หมดเลย
ส่วนนางคำหวานพี่สาวของผู้ตายนะครับบอกว่ากลางดึกคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ที่บ้านนี่สุนัขเห่าหอนทั้งคืนนะฮะ แล้วก็นอนหลับแล้วก็ฝันด้วย
ฝันเห็นน้องชายแล้วก็พี่ชายที่ป่วยเสียชีวิตไปก่อนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
มายืนอยู่หน้าบ้าน มาจ้องหน้าเธอนะฮะทั้งพี่กับน้องที่เสียชีวิตไม่พูดจาอะไร
พอตื่นขึ้นมาน้องสาวก็โทรมาบอกบอกว่านายประสานน้องชายถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยนึกถึงความฝันว่าเอ๊ะทำไมน้องชายที่ตอนนั้นยังไม่ได้ข่าวว่าถูกยิงเสียชีวิต
ถึงมากับพี่ชายที่ตายไปแล้ว เหมือนกับทั้งสองจะมาบอกว่าตอนนี้ไม่อยู่กันแล้วนะ
แล้วน้องชายก็ได้ไปเจอพี่ชายที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้ว
ทีนี้ค่ะสุดท้ายคำถามคือสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ

น่าจะเกิดจากผู้ตายไปด่าไปทวงหนี้กับนางสมยศที่หน้าบ้านเป็นประจำ
ทำให้มือปืนนะคะคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาอยู่ในบ้านหลังเดียวกับตัวหลานสาวอยู่แล้ว
หลังเดียวกับนางสมยศ คงจะโมโห แค้นแทนเพราะได้ยินเสียงตะโกนด่าตะโกนทวงเงินอยู่บ่อยๆหน้าบ้าน ครับ
เพราะว่าตัวนางสมยศก็เป็นญาติกันกับคนที่ก่อเหตุคนก่อเหตุเป็นลุงเขยอะค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเอาปืนยิงผ่านรั้วหน้าบ้านไปโดนหน้าของผู้ตายเสียชีวิตคาที่ นี่นะคะ ครับ
ตำรวจยังตามตัว มือปืนที่ก่อเหตุอยู่นะคะ ยังไม่ได้ตัวเลย
แต่ตำรวจบอกว่าคาดว่าเร็วนี้น่าจะจับตัวมาดำเนินคดีได้นะคะ ใช่ค่ะ หลบหนีไปนะฮะ